เรียกว่าโลกโซเชียลกลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะคะ

เพราะว่านะคุณผู้ชมค่ะมีเพจดังค่ะคุณผู้ชม
อยากดังเดี๋ยวจัดให้จัดมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
อยากดังเดี๋ยวจัดให้วีพลัสนะคะ
เผยแพร่คลิปเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด
ภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพผู้ชายคนนึงเนี่ยค่ะ
ระบุว่าเป็นนักแสดงตลกนะคะในภาพเนี่ยคือ
คุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวดูตามเลยนะคะดูภาพเลยค่ะ
เหมือนจะเผาบ้านอะนะ อืม อ่า กำลังด่า

จากนั้นนะคะก็มีอีกหนึ่งโพสต์ค่ะ คราวนี้เต็มไปด้วยภาพร่างกายใครคนนึงค่ะ เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำค่ะ เขียวไปหมดคุณผู้ชมค่ะ และสภาพบ้านพังเละเทะข้าวของเสียหายกระจัดกระจายอย่างที่คุณผู้ชม เห็นเนี่ยแหละค่ะนะคะ อืม อุ๊ย อาค่ะ
เพจ ระบุข้อความเพิ่มเติมนะคะว่ามันมาอยู่กับเขาที่ระยองทำจนเขาหมดตัว เอาบ้านเอารถไปเข้าธนาคารทำร้านมันโอ้โหแล้วมันยังมาซ้อมเขามาตลอดลูกชายเขาพยายามขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่เป็นผลทุก วันนี้มันหอบข้าวของไปทำร้านใหม่โดยทิ้งหนี้สินให้ผู้หญิงทั้งรอืม ค่ะอืมถทั้งที่ดินเอาไปจำนองเลยใบตอง เอ
นี่เพจเขาแฉอออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเคสนี้หลายหลายคนก็คาดเดาไปต่างต่างนานานว่าเอ๊ะผู้ชายคนในคลิปเนี้ยคือใครอ่ะคุณคุณไม่ต้องเดาแล้วนะคะไม่ต้องใบ้อักษรยอดใดใดคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี้ยแฟนแฟนเข้าไปสอบถามเรื่องเนี้ยในเฟซบุ๊คว่าผู้ชายคนที่ถูกเพจดังแฉเนี้ยใช่พี่จักกะบุ๋มเชิญยิ้มรึเป
ซบุ๊คส่วนตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกว่า เมื่อพยานและหลักฐานของจริงมันปรากฏเนี่ยมันจะสนุกกว่านี้
คอมเมนต์ได้ด่าได้ไม่โกรธแค่อยากถามพวกท่านอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่าคนที่ รู้ดีที่สุดคือพยานที่อยู่ในเหตุการณ์อ้าวเขาโพสต์แบบนี้เลยจากนั้นก็โพสต์บอกว่าจะเป็นการชี้แจงครั้งสุดท้ายนะบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยพูดไปแล้วในไลฟ์ว่าทุบและทำลายข้าวของจริงแต่เออ มีกระแสบอกว่าตัวเขาเนี่ยทำร้ายผู้หญิง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตนเองกับแฟนเก่าอยู่กินที่ระยองค่ะ
ลงทุนทำร้านอาหารกันมาสองปีกว่า

ฝ่ายหญิงกล่าวว่าตนมีอะไรกับเด็กเสิร์ฟในร้านเลยนะ
ตอนหลังธุรกิจขาดทุนมีหนี้สินโอ้โหพ่อ
เป็นดินหางหมูเลยคุณผู้ชมค่ะ
ตัวจักรบุ๋มเนี่ยพยายามประคับประคองร้าน

ไปเที่ยวต่างประเทศใช้ชีวิตหรูหรา
อยู่กินกันมาสองปีหนี้สินสามล้านกว่าบาท
จนต้องเอารถไปจำนำยืนยัน

ใช่นะคะว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายแฟนเก่าค่ะ
แต่เป็นฝ่ายหญิงต่างหากที่สร้างเรื่องใส่ร้าย

ไปฟังเสียงพี่จักรบุ๋มสักเล็กน้อยกันเลยค่ะ
ลุยแก้วลุยขวดเป็นร่างทรงภูเก็ตจริงครับทุบจริงเพราะโมโห ไม่มีที่ระบาย ถ้าผมจะไปทำร้ายทำลายผู้หญิง มันก็จะเป็นนู่นนี่นั่น อ๋อ

ตอนนี้ให้ทนายกำลังเตรียมตัวที่จะ
รวบรวมเอกสารทั้งหมดในการยื่นฟ้องครับ
ฝากพี่จักรบุ๋มก็ชี้แจงไปแล้วกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูอดีตภรรยาบ้างคุณระดาเมลิสเนี่ยเขาเปิดใจกับเราเหมือนกันมัน

เขาบอกว่าธุรกิจร้านอาหารที่ทำด้วยกันเนี่ยมันก็เจ๊งมาตั้งนานแล้ว
แล้วสิ่งที่จักรบุ๋มพูดไม่เป็นความจริงคุณผู้ชมดูตามเลยนะคะ
ไม่ได้มีเรื่องหึงหวงอะไรใดทั้งสิ้น

และถ้าฝ่ายชายจะฟ้องเธอก็ขอฟ้องกลับเหมือนกันค่ะ
อืมนะคะเปรียบเทียบแบบนี้เลยเนาะ

ทำร้ายร่างกายแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ค่ะผ่านมาแล้ว ไม่
มันมีเรื่อยค่ะโดนตีทั้งปี
แล้วทำไมทนนานจังเลยอะคะ?
อืมโง่ไง
ความรักโง่ๆของตัวเอง เนาะ อยากให้แค่อยากให้เขาอยู่อยู่กับเรา โอ้ ค่ะ
แจ้งความไว้แล้วค่ะทำให้เสียทรัพย์

ไม่ได้หึงห่วงอะไรเนาะเรามองธุ

ราคามันคนละม้วนนิดนึงค่ะตอนวีดีโอคอลยังบอกให้ทั้งคู่ใจเย็นเลยนะจริง

นะเพราะว่าคนเป็นสามีภรรยากันคุยกันเองในครอบครัวก่อนก็แล้วกันนะ